ไปดูความเคลื่อนไหวหลังจากที่กรมป่าไม้ไปตรวจสอบที่ดินที่จังหวัดรัชบุรีของนางสาวปรินาไกรคุป
สสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐที่แจ้งบัญชีทรัพย์สินเอาไว้กับปปชว่ามีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ
โดยพบว่ามี สี่สิบหก ไร่ที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวน ความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไร เจาะประเด็นจากรายงานครับ
กรมป่าไม้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนางสาวปารีณาไกรคุป
สสราชบุรีพักพลังประชารัฐไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
หลังลงพื้นที่ตรวจสอบและรังวัดที่ดินเขาสนฟาร์มทั้งหนึ่งและสอง
ที่เจ้าตัวแจ้งในการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ว่ามีพื้นที่ประกอบกิจกรรมการเกษตรจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
แต่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กลับพบว่าที่ดินที่พบมีรวมกันแค่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่
ในจำนวนนี้เป็นของสปกหกร้อยสี่สิบห้าไร่ ส่วนอีก สี่สิบหก ไร่ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวน
ซึ่งนางสาวปรินาแจกแจงทรัพย์สินต่อปปชชัดเจนว่ามีที่ดินถือครอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
เรื่องนี้ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงโดยเร็วที่สุด
เรื่องนี้ทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มเข้าไปปิดป้ายประกาศว่าที่ดินแปลงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของสปก.
แต่ปรากฏว่าไปติดป้ายผิดในที่ดินของนายไรสลัดเอี่ยมที่มีใบสคหนึ่งและถือครองมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ขณะที่บริเวณหน้าประตูฟาร์มไก่ของนางสาวปรินาไม่พบป้ายของส่วนราชการมีเพียงป้ายลดราคาขี้ไก่จากราคากระสอบละสิบหกบาทลดเหลือกระสอบละสิบบาท
ซึ่งประตูทางเข้าปิดล็อกกุญแจไว้ โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงเล่าว่า
รู้แค่เป็นไร่ของนายทวีไกรคุปบิดาของนางสาวปรินาพื้นที่กว่าพันไร่แต่ไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่ของป่าสงวนหรือไม่
เกษตรและสหกรณ์บอกว่าได้สั่งการให้ยึดคืน
ทั้งหมดที่เกินห้าสิบไร่แล้วแต่คงไม่สามารถเอาผิดในทางคดีอาญากับนางสาวปรินาได้
เพราะเป็นการเข้ามาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ปี สองพัน
ก่อนที่กรมป่าไม้จะมอบให้เป็นเขตที่ดินสอปกรในปี สองพันห้า
ถือว่าอายุความสิ้นสุดลงแต่ให้พิจารณาร้องทางแพ่ง
ฐานทำให้ที่ดินของรัฐเสียหายและใช้ประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะเดียวกันคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
เตรียมส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดังกล่าวในวันศุกร์นี้
เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าที่ดินที่เหลือ หนึ่งพันเก้า ไร่
ที่เจ้าตัวแจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปชเป็นไปตามที่กล่าวอ้างจริงหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน